มาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีการ เห็นตู้ปันสุกเนี่ย ทุกคนแหละจินตนาการเดี๋ยวก็แรงลง
เดี๋ยวก็แรงทึ้งวันต่อมาภาพมันไม่ใช่
ภาพมันสวยหรูทุกคนเอาไปเติมโอ้โหของล้นของล้นตู้เลย
แต่ปรากฏว่าพูดยังไม่ทันขาดคำค่ะเดี๋ยวแรงลงมันกลายเป็นจริงซะแล้ว
มาจริงเลย สองจุดหลักที่พาไปดูคลิปนี้ล่ะค่ะ
ที่นครสวรรค์คุณดูนะพอคนเอาไปใส่ตู้เสร็จปุ๊บโอ้โห รุมถึงกันเลยค่ะ
เอาไปหมดเลยนะคะส่วนนั่นคนที่ยืนเสื้อแดงเสื้อขาว
แล้วก็น้องผู้ชายที่ถือถุงจะไปเอาของได้แต่มองตาปริบปริบ
และปริบค่ะของหายไปเกลี้ยงในพริบตาเลยนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความไม่น่ารักเอาซะเลยนะคะ
เพราะการที่คุณทำแบบนี้มันทำให้คนที่
จิตใจดีที่อยากจะบริจาคก็ตั้งคำถามแล้ว
ถ้าเกิดว่าฉันไปบริจาคเนี่ยไอ้ของเหล่านี้มันจะไปถึงมือคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงหรือเปล่า
ล่าสุดภาพที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะคะ
นายกเทศมนตรีนครสวรรค์ก็บอกว่าเข้ามาดูแลแก้ปัญหาแล้ว
ด้วยการย้ายตู้ปันสุกมาตั้งบริเวณหน้าสถานีดับเพลิงเทศบาล
แล้วก็มีการจัดระบบจัดระเบียบการรับมอบของ
มีการให้เจ้าหน้าที่นี่มีการให้เจ้าหน้าที่มาวัดไข้
แล้วก็ให้แอลกอฮอลล้างมือ
แล้วก็ข้อจำกัดคือ หนึ่ง คนสามารถหยิบของในตู้ไปได้ สี่ ชิ้นเท่านั้น
อันนี้ก็ดีไปนะคะมีการจัดระเบียบแต่สิ่งที่มาควบคู่คือ
เปลืองกำลังคนแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาทำงาน
แทนที่ว่าจะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นเนี่ยนะคะ
เอาล่ะจุดแรกผ่านไปจัดมาค่ะจุดที่สองชนบุรี
ชนบุรีเนี่ยเห็นบอกว่าหนักเลยนี่นี่รถเก่งคันนี้คุณฮอนด้าแจ๊ส
เก๋งมาหอบฮิ้วของในตู้ปันสุกคุณ
มากันเป็นครอบครัวนี่ค่ะมากันเป็นครอบครัวแบบนี้
ถุงถุงอยู่ในมือ ถุงผ้าค่ะถุงผ้าคุณ
โอ้โหหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าชีช้ำกะหล่ำปีดองมาก
คือเจ็บช้ำน้ำใจมากอุตส่าห์เอาของตั้งใจดีไปบริจาค
อยากให้คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงแล้วไม่มีกินจริงเนี่ย
ได้ไปนะฮะแบ่งปันความสุขไปแต่นี่คือขับรถเก๋งมาเอาของ
แล้วพาลูกไปด้วยอะ เออแล้วเท่ากับว่าคุณปลูกฝังนิสัยแบบนี้
ลูกคุณตั้งแต่เด็กเลยนะคะทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าตู้ปันน้ำใจตรุษจุดนี้เป็นตู้ที่ทางศูนย์นักเรียนศรีราชา
เขาจัดทำขึ้นเพื่อแจกสิ่งของให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองศรีราชา
พอว่าเกิดดราม่าเรื่องดังกล่าวขึ้นก็เลยมีการย้ายตู้จากจุดเดิมมาอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นี่คอยดูแลตลอดเวลานะคะ
ทางผู้ที่นำตู้ปันสุกมาตั้งก็เลยวอนขอร้องบอกว่า
คนที่มาหยิบไปเนี่ยหยิบไปแต่พอดีหยิบไปแต่พอกินมีน้อยคน
คนในครอบครัวก็เอาไปน้อยชิ้นนะคะแบ่งปันแล้วก็นึกถึงคนอื่นบ้าง
อย่าเห็นแก่ตัวนะคะเพราะถ้าเกิดว่าท่านเห็นแก่ตัวคนเดียว
มันอาจจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นพอคนอื่นพอเห็นภาพนี้แล้ว
กล้าที่จะเอาไปบริจาคทำไงกลายเป็นว่าต่อไปตู้จะว่างเปล่า
แม้แต่ตัวท่านเองก็จะไม่ได้แม้สักชิ้นเลยนะ แล้วคนที่เขาได้รับผลกระทบจริง
ก็จะไม่ได้สิ่งของบริจาคเขาก็จะอดเขาก็จะหิวต่อไปนะ
ปันสุกนะคุณไม่ใช่ปันทุกข์นะ